ดูความคืบหน้าเมื่อวานนี้เราให้คุณผู้ชมดูภาพไป
ที่มีภาพของคนแต่งกายคล้ายฤษี
ทำพิธีไล่คุณสัยมนต์ดำอะไรให้กับพระสงฆ์รูปหนึ่ง
เราตรวจสอบแล้วนักข่าวลงพื้นที่ไป
คลิปนั้นเป็นคลิปเก่าเมื่อสองปีก่อน
แต่มีสำนักอันนี้จริงอยู่ที่กรสิน

ไปเจอมฤษีตนนี้เลยเขาบอกว่าโอ๊ยมันไม่ได้เป็นการหลอกลวง
ตามวิธีที่เขาเชื่อกันมาตั้งแต่โบราณ

ไม่สบายปวดหัวปวดเนื้อปวดตัวก็ต้องรักษาตามอาการ

แล้วภาพนี้มันเป็นคลิปแรกถามว่าทำไมถึงแต่งกายคล้ายพระสงฆ์
เขาบอกว่าเขาเคยบวชเขาชอบแต่งเพราะมันสะดวกสบายดี
ก็เลยเอาผ้าเหลืองมาใส่ แต่ไม่ได้หลอกลวงใคร มันไม่ได้นะ
แค่ใส่ตอนทำพิธีเฉยอะไรแบบนี้
ไปดูบรรยากาศคลิปอีกทีหนึ่งเต็มเดี๋ยวเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งคุณผู้ชมครับ
นี่ไหมฮะขวามือเนี่ยแต่งกายคล้ายฤษีเขาก็ยอมรับว่าเขาเป็นฤษี
แล้วคนที่ไปรักษาเนี่ยในวันนั้นเนี่ยคลิปนี้คือเป็นพระสงฆ์จริง
แต่ว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นตั้งแต่สองปีที่แล้ว

พิธีกันไปตอนแรกเนี่ยเราเข้าใจว่าเป็นการไล่คุณสัยมนต์ดำหรือเปล่า
บอกว่าพระรูปนี้ไปทำของออกจากชาวบ้านแล้วของลมเพลลมพัดย้อนกลับเข้ามาใส่พระ
ก็เลยต้องไปหารือสีทำพิธีถอดของออกไป
นักข่าวเราเดินทางไปในพื้นที่เลยต้องการจะรู้ความจริงว่ามันคืออะไร
ทำไมมีการเอาน้ำจากโอ่งไปลดให้กับพระด้วยอะไรแบบนี้
ก็ไปเจอกันกับประหลัดอำเภอห้วยพึ่งนะฮะชื่อว่านายจรรย์จุนัน
พร้อมกับฝ่ายปกครองแล้วก็ตำรวจสพห้วยพึ่งเดินทางไปตรวจสอบ
ภาพที่เห็นนั้นมันมีอยู่จริงในพื้นที่ของจังหวัดกรสินครับนะฮะมันมีอาคารหลังหนึ่งปรากฏอยู่
ในพื้นที่ของบ้านไคล้นุ่นตำบลไคล้นุ่นอำเภอห้วยพึ่งครับเป็นอาคารเนี่ยหลังคาขาวๆเนี่ย
แล้วที่ป้ายข้างหน้าเขียนว่ากองทัพพระนารายทรงศีลวงเล็บที่พักพญายม
ชื่อจริงคือนายสังทองงอกคำแน่ตอนที่ไปเจอนะทำพิธีรักษาโรคให้กับผู้หญิงคนหนึ่งอยู่
แล้วก็มีพระอีกสองรูปร่วมประกอบพิธีกรรมอยู่ด้วย
นายสังทองหรือว่าฤษีสังทองเนี่ยบอกว่าเขาเนี่ยไม่ใช่พระสงฆ์นะ
ตัวเขาเนี่ยนับถือพระนารายนับถือพญายม
ขอชี้แจงเนี่ยว่าคลิปที่เห็นกันในโซเชียลตอนนี้เนี่ย
มันเป็นคลิปเก่าเมื่อสองปีก่อนตอนนั้นทำพิธีจริงนะ
เป็นการทำพิธีในพื้นที่ของจังหวัดฉะเชิงเซาไม่ใช่กรสิน
แต่สำนักเขาเนี่ยอยู่กาลสินนะแต่ในคลิปนี้เราเห็นอยู่ที่ฉะเชิงเศร้า
พร้อมยืนยันได้ว่าตอนนี้แค่ทำพิธีรักษาโรคเท่านั้น
ไม่ได้ทำเรื่องของไล่คุณสัยมนต์ดำอะไรเหมือนเมื่อก่อน
เมื่อก่อนอาจจะมีตอนนี้ไม่ได้ทำแล้วนะฮะ
วิธีการก็คือว่าจะใช้ไม้ลักษณะคล้ายหอกปลายแหลมเนี่ยจิ้มไป
คุณปวดตรงไหนปวดขาใช่ไหมเอาจิ้มขา
ปวดแขนจิ้มแขนปวดหัวจิ้มหัวหรือคุณปวดกลางกระหม่อมก็เอาไอ้เนี่ยจิ้มตรงกลางกระหม่อมไป
แล้วหาย เออแล้วหายนะฮะเป็นการบำบัดรักษาเขาเรียกว่าเป็นกรรมวิธีของแพทย์โบราณสมัยก่อนหรือว่าหมอโบราณ
ที่เขาเรียนมาแล้วก็ไปรักษาเขาย้ำว่าเขาไม่ได้หลอกลวงประชาชน
คนเชื่อคนรักษาหายก็กลับมานะฮะถามว่าเอาทำไมมันมีคลิปหนึ่งคลิปแรกที่คุณผู้ชมเห็นไป
ทำไมแต่งกายคล้ายพระสงฆ์อย่างนั้นล่ะนายสังทองหรือว่าฤษีสังทองก็บอกว่า
มันเป็นความชอบส่วนตัวของผมผมเคยบวชมาหลายพรรษาชอบแต่งกายแบบนี้เพราะว่ามันเคยชินมันคล่องตัวดี
แต่ย้ำว่าไม่เคยเอาผ้าเหลืองไปแอบอ้างทุจริตเรียกรับเงินใครหรืออะไรต่างนานานะฮะ
การตรวจสอบครั้งนี้คุณผู้ชมคงจะมีคำถามว่าอย่างนี้ผิดกฎหมายไหม
ตรวจสอบแล้วไม่พบการกระทำที่เป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายนะครับ
ไม่เข้าข่ายการอวดอุตลิเพราะเขารักษาเนี่ยเขาไม่ได้เป็นพระ
คนที่รักษาคือเขาเป็นฤษีไม่ได้เป็นพระไปรักษาคนอันนี้เป็นการอวดอุตริอันนี้จะผิด
ถ้าเกิดเป็นคนธรรมดาแต่งกายเป็นฤษีอันนี้ก็ไม่เข้าข่ายว่าไปเป็นพระหลอกลวงประชาชน
คือถ้าเกิดว่าเป็นพระเนี่ยบ้านเรามีสำนักพุทธดูแลอยู่ใช่ ไหมแต่ว่าฤาษีเนี่ยไม่มีไง อ่าถูก ต้องถูก ต้อง อ่าสุดท้ายก็เอากำชับให้ผู้นำผู้นำหมู่บ้านเช่น ท่านหรืออะไรอะผู้ใหญ่บ้านกำนันอะไรก็ว่ากันไปเนี่ยสอดส่องดูแลแล้วกันอย่าให้มันค่ะ ค่ะ
กิดพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมอย่าให้มีการ
เกิดความผิดเกิดขึ้นหรือว่าไปหลอกลวงประชาชนที่มันเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมาย